โดยเฉพาะในโลกออนไลน์คนพูดถึงกันเยอะและคนแชร์กันเยอะนะคะ
แล้วปรากฏว่าบอกว่าเขาบอกว่าเขาเอากลับไปแล้วมันเสียคือสแกนใบหน้าไม่ได้
เขาก็เลยเอากลับมาที่ร้านพยายามหนึ่งจะขอเคลม
ถ้าเกิดว่าไม่ให้เคลมเปลี่ยนเครื่องก็จะขอคืนเงิน
เขาบอกว่าเขาเอาสองเงื่อนไขนี้เท่านั้น
แต่พนักงานในร้านเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าคือสินค้าเนี่ยมันผิดเงื่อนไข
ไม่สามารถเคลมได้ไม่สามารถคืนเงินได้
ต้องเอาไปส่งศูนย์ซ่อมให้ศูนย์ดูว่ามันเป็นยังไง
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
หลังจากที่ซื้อโทรศัพท์จากช็อปไปจากร้านไป
เขาเอาไปให้ร้านโทรศัพท์ข้างนอกไปแกะไปดูเครื่องแล้วค่ะ
ซึ่งมันผิดเงื่อนไขของการเคมการรับประกัน
แม้เขาว่าเขาจะบอกว่าซื้อไปได้วันเดียว
มันยังไม่ถึงเจ็ดวันเลยที่มีการพูดคุยกันไว้ว่ามันเปลี่ยนเครื่องได้
แต่เขาเอาไปให้ร้านตู้ขออนุญาตใช้คำว่าร้านตู้
ก็คือร้านขายโทรศัพท์มือถือข้างนอกดูไปแล้วเนาะ

คุณผู้ชมต้องดูข่าวนี้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับสังคมเลย
หนึ่งนอกจากจะเรื่องของการเคลมแล้วคำถามว่าเคลมได้เคลมไม่ได้
สองเรื่องของพฤติกรรมที่มันก้าวร้าว
เพราะว่ามีช็อตหนึ่งเนี่ยผู้ชายที่เป็นลูกค้าแล้วก็โวยวายในร้านเนี่ย
ต่อยพนักงานผู้หญิงด้วยคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องทำรุนแรงขนาดนี้
และถ้าเกิดว่ามองลึกไปมากกว่านั้นก็คือ
ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามไปถึงคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
ว่าดูแลลูกยังไงถึงได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้
และที่สำคัญชาวเน็ตเข้าไปขุดคุยประวัติค่ะ
คุณพ่อและคุณแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นระดับถึงผู้พิพากษาเลยนะ
แล้วในคลิปเขาก็บอกเลยว่าเขาเป็นลูกผู้พิพากษาด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังกันค่ะ
คลิปเนี่ยมันจริงแล้วมันมีหลายคลิปด้วยกัน
คลิปนี้เป็นคลิปจากภาพกล้องวงจรปิดภายในร้านค่ะ
ภายในร้านเนี่ยนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือผู้ชาย
คนที่เขาเป็นลูกค้าแล้วพยายามที่จะไปขอเปลี่ยนเครื่อง
คือผู้หญิงที่โดนต่อยเนี่ยเขาเป็นพนักงานนะ
เข้าไปในสโตในห้องเก็บสินค้าของร้าน
แล้วก็มีปากเสียงกันสักพักหนึ่งแหละค่ะ
คือพนักงานผู้หญิงก็พูดจาค่อนข้างดีนะ
ก็คือบอกว่าคือคุณอย่าทำอย่างนี้เลยอย่าถ่ายรูปเลย
มันผิดพรบคอมนะแล้วก็พยายามที่จะบอกเงื่อนไข
ว่ามันเป็นยังไงแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไหว
คือต่อยเข้าไปที่ใบหน้าอ้างว่าผู้หญิงมาเกี่ยว
จิกเขาก่อนเอาล่ะนี่เป็นอีกคลิปหนึ่ง
ที่เป็นลูกค้าคลิปของลูกค้าที่เขาถ่าย
คลิปนี้นี่นะคะคือหลังจากที่เกิดเรื่อง
ลูกค้าคนนี้ไปต่อยพนักงานสาวเสร็จแล้ว
ก็มีลูกค้าคนหนึ่งใส่เสื้อสีลาย

ก็น่าจะเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านเดียวกัน
เขาเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีเพราะว่าพนักงานผู้หญิงเนี่ย
ต่อยโดนทำร้ายร่างกายก็เลยพยายามที่จะบอกว่า
ใจเย็นมีอะไรค่อยพูดกันมีอะไรค่อยพูดค่อยจา
ถ้าจะเคลมก็ ค่อยพูดกันได้ไหม

เครื่องมันพังก็ไปแจ้งสคบก็ได้นี่

แล้วผู้ชายคนนี้คือก็พยายามที่จะโต้กลับด้วย

ผู้ชายสูงวัยที่เป็นลูกค้าเขาถามว่า
เก๋าขนาดนี้พ่อเป็นใคร
หนุ่มหัวร้อนคนนี้เขาก็เลยบอกว่า
พ่อตูเป็นผู้พิพากษานี่ไง

ไปดูซิว่าเป็นผู้พิพากษาจริงหรือเปล่า
เขาก็ไปขุดคุยประวัตินะโดยเฉพาะเพจ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขาก็ไปขุดคุยประวัติพ่อหนุ่มหัวร้อนรายนี้

ที่เขาอ้างว่าพ่อเขาเป็นผู้พิพากษาคือจริงนะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอามอายุยี่สิบสามปี
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
และมีคุณพ่อเป็นผู้พิพากษาระดับอธิบดีศาล
ส่วนแม่เป็นผู้พิพากษาระดับรองอธิบดีศาล

ทำงานอยู่ในแวดวงกฎหมายนี่แหละค่ะ

มีบ้านอยู่ย่านตลิ่งชันกรุงเทพ
ซึ่งพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ปุ๊บนะ
ชาวเน็ตเขาก็ไปพยายามขุดคุยมาว่า
ก่อนหน้าผู้ชายคนนี้ในอาร์ม

พอไปขุดคุยยิ่งขุดคุยยิ่งเจอค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมของเขาก่อนหน้านี้นะ

ทำร้ายรอปภสาเหตุเรื่องของการเคลมรถ
ทำร้ายนักศึกษาน้องที่เป็นนักศึกษาผู้หญิง

เนื่องจากว่าน้องที่เป็นนักศึกษาผู้หญิง
เขาไปทำหมวกกันน็อกของนายอามเนี่ย

ในอามก็เลยโกรธพยายามที่ใช้มีด
ด้ามมีดตบเข้าไปที่ศีรษะ

วีรกรรมของคุณอามในอาร์มเนี่ย
อกจากนี้ยังพกปืนไปที่มหาวิทยาลัย

แต่พอไปตรวจสอบมา

สุดท้ายแล้วก็คือหงายการ์ดไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าจะต้องอ้างว่าเรื่องของการป่วยทางจิต

ให้คำนี้เป็นแพ้รับบาปไป
แล้วไปตรวจสอบปรากฏว่า
ในอามคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
มีบัตรผู้ป่วยทางจิตจริง
ต้องรับประทานยาต่อเนื่อง

เคยไปประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ

เรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะตอนนี้
ก็ได้มีการแจ้งความไว้ที่

ซึ่งเป็นท้องที่จุดเกิดเหตุแล้ว

อยู่ระหว่างสอบสวนพยานหลักฐาน
แล้วก็จะมีการพูดคุยกับทั้งสองฝ่าย
ก็ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ

ก็เอามาที่ศูนย์ตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
นี่คุณดันไปซ่อมที่ร้านก่อนไงคะ
ก็เลยทำให้มันหมดประกัน
แล้วก็ผิดเงื่อนไขของการเคลม
แล้วมีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการฝากคำถามไปด้วยนะ
เขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ใหญ่ขนาดนี้
แล้วรู้ว่าลูกมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็คงอายนะถ้าเกิดว่าเห็นว่าลูกตัวเองมีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วตอนนี้ในอาร์มคนนี้ก็ดังไปในโลกออนไลน์แล้วด้วยนะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

พ่อเขาเป็นผู้พิพากษาเขามีตั้งใจ

ก็แค่เป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าผม
เขาก็เคยบอกผมว่าที่บ้านของเขาเป็นผู้พิพากษา
อย่าไปยุ่งกับเขาเขาไม่ได้ขู่
เขามาบอกพ่อของผมเฉยว่าพ่อของเขาเป็นผู้พิพากษา
คุณผู้ชมสารพัดประวัติเลยนะ
สำหรับนายอามคนนี้ที่ถูกขุดคุยมา
เอาล่ะก็เป็นบทเรียนของสังคมเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเลยนะ
อกจากจะเป็นประเด็นเรื่องของการเคลมสินค้า

ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามไปถึงเรื่องของการเลี้ยงดูของพ่อแม่ด้วยนะ
วันนี้เรานำเสนอข่าวในเรื่องของที่มาที่ไป

แต่เราจะติดตามต่อแน่นอนเรื่องของคดี ใช่